ทีนี้ก็ไปดูบรรยากาศการขอโชคกับต้นข่อยโบราณที่นี่หน่อย
อายุกว่าสามร้อยปีนะคุณผู้ชม
และตั้งใจดูให้ดีเพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเขามาจุดจุดจุด

ไปดึกนิดนึงที่ต้องจุดนี่คือนอกจากจุดทูปและจุดเทียนด้วยนะคะ

ไปที่บ้านวัดบ้านเบงนะคะ
อยู่ที่หมู่สองตะบนศรีนรงอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านออกมารวมกลุ่มกันแบบนี้เข้ามาทำอะไรล่ะ
มาขอโชคที่บริเวณต้นข่อยโบราณตรงนี้แหละ
อายุกว่าสามร้อยปีนะเก่าแก่มาก
จากการสอบถามชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีคนในหมู่บ้านมาขอโชค
และก็ได้มีการบนบานสารกล่าวเอาไว้ว่า
ถ้าหากว่าโชคที่ขอที่ถูกไปเนี่ย
ซื้อปั๊บแล้วถูกอย่างเช่นเจ็ดห้าเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้

และถ้าถูกปั๊บจะนำภาพยนตร์มาฉายแก้บน
แล้วปรากฏว่ายังไงออกจริงใช่ไหมล่ะ

ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดห้าไง
ก็ที่บอกไปว่าถ้าเลขนี้ออกเดี๋ยวจะฉายเลยภาพยนตร์สัญญา
ออกจริงถูกจริงนะคะเลขท้ายสองตัวนะคะ
ก็เลยต้องมีการจ้างหนังมาฉายนี่ไง
จ้างหนังกลางแปลงแบบนี้แหละไม่ใช่หนังธรรมดา

เป็นหนังแบบเต้นด้วยนะคะดิสโก้มากนะ
ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรก
นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะจ๊ะ
ที่ต้นข่อยโบราณให้โชคแบบเป๊ะเวอร์

เฮ้ยนี่เดี๋ยว เรื่องอะไรเรื่องอะไร

งั้นขอทำการจุดทูปเสี่ยงทายแบบนี้ละกัน

ไอ้ตรงกลางกับไอ้ข้างบนไปมันโบ๋โบ
แหว่นแหว่นวิ่นวิ่น งั้นล่ะครับ มันแปลกๆอะ โอ้ ก็บอกแล้ว ไงว่าดูเอาเอง เพราะชาว
บ้านเขาก็ดูไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละ แค่นั้นแหละดูเอาเองไม่ได้ บอกว่า ดูได้ตรงนี้แล้วจะถูกแบบนี้ทุกคน ทุก ตาใคร ตามัน ค่ะ

ไปซะหน่อยแต่ มันเป็นความเชื่อไง หลังๆไอ้ธูปเสี่ยงทายมีอาการอย่างนี้บ่อยนะ เออมันเหมือนงอแง ไม่ผ่าน คิว ซี เราต้องตีกลับ ให้เขาทำการส่งชิ้นใหม่มา เออ
ไม่งั้นไม่ผ่านคุณภาพแล้วมันทำให้เราลำบาก
เสียความรู้สึก